ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ ลูกฆ่าพ่อเพราะว่ารำคาญ ฮะ
พ่อปิดประตูปึงปังเสียงดังอืมบอกพ่อปิดประตูห้องเสียงดัง
มันรบกวนเวลาพักผ่อนก็เลยทะเลาะกันสุดท้าย
คว้ามีดแทงพ่อไปเนี่ยสิบห้าแผลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้สักสี่ทุ่ม ตำรวจสพบางศรีเมืองนะคะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบศพของนายสุขสรรค
โดนแทงพลุนทั้งร่างเลยนะคะเนี่ยที่คอที่แขนที่หน้าท้อง
ที่หลังเป็นสิบรวมเนี่ยคือสิบห้าแผล
คนก่อเหตุคือลูกชายวัยสิบเก้าปีค่ะนั่งรอมอบตัวอยู่หน้าบ้านพร้อมกับมีดเปื้อนเลือด
บอกพ่อปิดประตูเสียงดังก็เลยทะเลาะกันแล้วพ่อจะเข้ามาทำร้ายก่อนก็เลยป้องกันตัว
ตำรวจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขอคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วกันว่า
ป้องกันตัวแบบไหนถึงแทงไปถึงสิบห้าแผล นี่คือมีดนะคะ
เราส่งคุณเลิฟระวีการไปที่สพบังศรีเมืองค่ะตำรวจกำลังสอบปากคำ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายอนันต์หรือในแก้วอะในแก้วนี่คือยังอยู่ในอาการแบบดูสิคะ
ดูระแวงระแวงดูภาวะภาวะเนี่ย
เนื้อตัวนี่ยังเต็มไปด้วยคราบเลือดของพ่อเหมือนกันนะคะ
แล้วก็คราบเลือดของเขาเองด้วยเพราะเขาบอกว่า
เขาเองก็ถูกพ่อใช้มีดดาบฟันที่นิ้วมือขวาเหมือนกัน

นายแก้วเล่าแบบนี้ค่ะว่าเมื่อวานตอนสี่ทุ่ม
คือพ่อกลับจากทำงานพ่อก็ดูหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่แล้ว
แล้วก็เดินไปทำครัวสักพักก็เข้าห้องนอน
แล้วก็เดินออกไปทำครัวอีกเดินไปก็เดินมาเดินไปก็เดินมา
แล้วทุกครั้งที่ออกจากห้องไปห้องครัวออกจากห้องครัวเข้าห้องเนี่ย
ปิดประตูดังปึ้งปั้งปึ้งปั้งตลอดกระแทกเสียงดังตลอดเลย
เขาบอกตะโกนถามเลยพ่อมันเป็นอะไรยังไงนักหนา
พ่อก็โวยวายโวยวายแล้วก็ถือมีดเดินเข้ามาทำให้เกิดการต่อสู้กัน
เขาเป็นฝ่ายแย่งมีดมาได้เขาก็เลยจ้วงแทงพ่อแบบไม่ยั้งค่ะ
เขาบอกผมไม่ได้เมาผมไม่ได้หลอนยาด้วยแต่ผมป้องกันตัว
พ่อผมมีนิสัยแบบนี้มานานแล้วแม่ถึงได้อยู่ด้วยไม่ได้
แล้วก็เลยต้องเลิกกันไป ลองฟังนะคะ ไม่ใช่ชั่ววูบครับ อันนี้มันผมอันนี้ผมตั้งมัน มันก็ถ้า ไม่ครับ ถ้า มันไม่ใช่ชั่ววูบมันไม่ใช่อะไรครับมันมันผมตอบโต้ เพราะผมจะป้องกันตัวครับ คือคุณพ่อยั่วยุ คือ ไม่พอใจ ใช่ครับคือคือ อ่าคือเขาคือเขาคือเขา
เหมือนจู่โจมเข้ามาครับแล้วก็ผมก็ต้องก็ต้องทำครับจำเป็นต้องทำ จู่โจมหมายถึงว่าพ่อเหมือนจะเข้ามาทำร้ายเรา ใช่ครับ
ใช่ครับถือดาบเข้ามา เดินเข้ามาประชิดอะครับ
หรือว่ามีกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันด้วย
ตอนนี้ผมตอบโต้ไปครับตอนที่ผมตอบโต้เขาเริ่ม

สู้กลับ พ่อเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าคุณพ่อไม่รักเราอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ไม่

เราก็ได้คุยกับอดีตภรรยาของคนตาย
ซึ่งก็คือแม่ของนายแก้วเนี่ยแหละนะคะ
มาจากกาญจนบุรีเลยซื้ออาหารมาเยี่ยมลูกชายอะค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอหย่ากับคนตายมาได้สองสามปีแล้ว
ก็ต่างคนต่างอยู่นี่พอรู้ข่าวว่าลูกแทงพ่อ
แม่ก็ต้องเดินพิการอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยก็มาเยี่ยมลูก
ก็ถามว่าแล้วจะไปร่วมงานศพอดีตสามีไหม
เธอบอกไม่ไปค่ะ

ช่วงเช้าค่ะลูกสาวคนโตของผู้ตายพร้อมกับญาตินะคะ
ก็ไปที่ที่เกิดเหตุทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของพ่อ
ก่อนจะกลับไปรับศพพ่อทำพิธีที่วัดขวัญเมือง

เธอเล่าบอกว่าจริงวันนี้วันเกิดพ่อนะ

วันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีของพ่อก็ไม่คิดเลยว่า

แล้วก็เอาแชทไลน์ก่อนเกิดเหตุให้ดูด้วยว่าพ่อเนี่ยโทรมาหาเธอทางไลน์
ถามว่ากลับหรือยังจะกลับกี่โมง
เธอก็บอกกำลังจะกลับแล้วแล้วก็วางสายไป
ได้คุยกัน สามสิบเจ็ด วินาที
กลับมาถึงบ้านก็เห็นน้องชายนั่งอยู่หน้าบ้าน
ตามร่างกายมีแต่รอยเลือดคราบเลือด
เข้าไปดูในบ้านเห็นพ่อนอนจมกองเลือดอยู่
แล้วก็ ขาดใจตายต่อหน้าต่อตาเธอ
เราถามว่าพ่อเราอยู่ไหนเพราะว่าเราเห็นเลือดที่มือทั้งสองข้าง

เราไม่รู้ว่าเขาไปอีลุกขุกขักอะไรกันตรงไหน
แต่คือฉันเห็นเลือดขนาดนี้ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว
ฉันกดหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็โทร
แล้วคือเงยหน้าขึ้นไปก็คือเจอพ่อนอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
แล้วคือเราไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันนานแค่ไหนแล้ว
ทำไมเลือดมันถึงออกมากองเยอะขนาดนั้น
คือมันเท่ากับว่าเขาทิ้งให้พ่อเราอยู่อย่างนั้นมาสักพักแล้วเหรอ
เราก็จับจับตัวเขาเขาก็ยังอุ่นอยู่
แต่เหมือนตรงแขนนะคะคือเราเห็นแค่ว่าเขาหงึกสองทีแล้วเขาก็นิ่งไปเลย
คือเราเรียกว่าพ่อพ่อยังอยู่ไหมพ่อยังอยู่ไหม
พอตอบหนูเขาก็ไม่ตอบแล้ว
พี่สาวบอกว่าไม่เชื่อน้องชายที่บอกว่าพ่อจะทำร้ายก่อนเลยป้องกันตัวนะคะ
เพราะที่ผ่านมาน้องชายกับพ่อเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่าพ่อก็เป็นคนขี้โวยวายเสียงดังนั่นแหละ
แต่ไม่เคยมีสักครั้งเลยที่พ่อจะลงไม้ลงมือ
มีแต่น้องชายนี่แหละที่ชอบทำร้ายชกต่อยพ่ออยู่หลายครั้ง
เบื้องต้นทางคดีเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาในแก้วฐานฆ่าบุพการีนะคะ
พรุ่งนี้จะคุมตัวฝากขังศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะ